สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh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
ผมกำลังจะสู้ขอความเป็นธรรมว่ะ

เขาบอกเขากลับมาอยู่เมืองไทยแล้วอะไรอย่างนี้

เขาโดนรวบรวบจับไปเลยอะ
คือเอาง่ายคือดาราทุกคน ไม่เล่าเลยแล้วกัน

พี่มดพี่มดก็กำลังจะพูด

เขาให้คุณแม่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากเงินที่คุณแม่เก็บได้เหรอ?
ก็คือไอ้จ๊ะอย่างไอ้จ๊ะเนี่ยมันบอกว่าเงินมันแก้วไปแล้ว
หมายถึงในในเงินที่เขาลงทุนไปถูกไหม ก็คือจะแบ่งให้ถ้าเกิดว่าพี่ทวงได้ แล้วปรากฏ พี่ยังไม่ทันได้คุยอะไรเลย มาก็จะให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืนมา
อืมโดนจับแล้ว เกลไปก่อนแล้ว เกลไปก่อนแล้ว

วันนี้คือจากกรณีที่ศูนยุติธรรมสร้าง

ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนหลังถูกช่อกง
มูลค่าความเสียหายนะ

ปานประพากรอธิบดีกรมสอบสวน

ให้นายปียสิริวัฒนาวรางกูล
ผู้อำนวยการกองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบเนี่ย

เข้าตรวจค้นภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง

นายอภิรักษ์โกธิ
หรือผู้ก่อตั้งแชร์ลูกโซ่

ผ่านช่องทางธรรมชาติพร้อมยึดของกลางจำนวนมากฮะ

มุดบัญชีเงินฝากโทรศัพท์มือถือ

ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชน
ตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงิน สองพันห้าร้อย

คดีพิเศษจะขยายผลเพื่อติดตามจับกลุ่ม

ที่ยังหลบหนีทั่วในราชอาณาจักรอยู่

แบรนด์เนมน้ำหงน้ำหอมมีหมดเลย
หลุยบูกาลี่เห็นไหมล่ะ

แต่นี้ไม่ใช่แล้วก็ใช้พระดำฟินใช่มั้ยคุณ

แป๊บเดียวอีกวันหนึ่งก็คือข่าวมาว่าไปแล้ว

เขาต้องคุยกับคนอื่นด้วยต้องคุยเยอะคุยคุยหลายคน

หรือว่าคุณจะคิดว่าคุณจะเข้าไปอยู่ข้างในไหมล่ะ

อยู่กับอีผีบ้าหรือผีแบบว่าอีแว้ง
อย่างเธอเนี่ยอุ้ยฉันจะไม่เล่าอีกแล้วอีบ้าฉันช็อกจริง

จะเล่าข้อมูลเชิงข้อมูลเชิงรุก

แต่แปลกที่เขาแบบเขาเลือกส่งหาพี่

คือฉันมีแฟนฉันเคยมีแฟน

เมื่อกี้คุณมดดำพูดว่าฉันเคยมีแฟน

ลงอันนี้เหรอ ยี่สิบหกล้าน ฮะ แล้วเขาได้ไหม

ตำรวจพันธุ์ตำรวจโทกรวัตรนะฮะ

เขาหลบหนีไปกบดังที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซีย
ก่อนจะลักลอบเข้ามาทางประเทศไทย

ไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นหลังเป็นแหล่งเป็นแหล่ง
ต่อมาเนี่ยก็ให้เพื่อนเช่าคอนโดมิเนียมหรูเพื่อหลบซ่อนตัวเว้ย
แล้วก็สิ่งหนึ่งก็คือทยอยขายทรัพย์สินที่ตำรวจไม่ได้อายัดในตลาดมืด
เช่นรถลัมโบกินี่นะครับ
ซึ่งขายไปราคาต่ำกว่าท้องตลาดด้วย
แล้วก็มีการทำสีรถใหม่จากสีส้มเป็นสีน้ำเงินนะฮะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยจึงล่อซื้อ
ก็คือเขาก็เอารถมาขายไงในราคาที่ถูก
ตำรวจก็เลยล่อซื้อแล้วก็จับกลุ่มนะครับ

ตำรวจล่อซื้อก็เลยโดนจับกลุ่ม
ผู้ที่นำรถมาส่งในย่านเกษตร
เบื้องต้นเนี่ยให้การว่าถูกจ้างให้นำรถมาขายเท่านั้น
แต่ก็เข้าข่ายกันร่วมกันปกปิดซุกซ่อนทรัพย์สิน

นายอภิรักษ์เนี่ยขอไม่ให้การในชั้นศาล
เพราะว่าเขาก็ยังไม่พูดอะไรเลยนะครับ

คนนี้แฟนเขาใช่ไหมที่เบอร์หน้าอยู่เนี่ย
ไม่น่าจะเป็นแฟนเขาเพราะว่าจริงเขามีแฟนเป็นนี่ด้วยนะ

ไม่รู้ว่าใช่

แล้วก็เขาบอกว่านายอภิรักษ์เนี่ยนะฮะก็จะ

มีสมาชิกไม่ต่ำกว่าหกหมื่นคนนะฮะ
แล้วก็แต่กลับไม่มีเอกสารมาแสดงเนี่ย

สาม ดี เนี่ยเจ้าที่ระบุว่าทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามหลักฐานรู้ส
เขาจะเรียกทุกคนเนี่ยเข้าไปสัมภาษณ์หมดเลย
ยืนยันว่าการแลกเปลี่ยนตราเงินตราดิจิทัลลักษณะนี้
ประเทศไทยยังผิดกฎหมายอยู่นะฮะ
เนื่องจากสถาบันการเงินในประเทศเนี่ยยังไม่รับรอง ซึ่ง อืม
ตอนแรกเขาก็บอกว่าเขาโอ้โหโดนจับเพราะเอารถไปขาย
นี่ไปจับได้จากคอนโดที่แถวทองหล่อ ในย่านนั้นเนาะ จริง
แสดงว่าเขาคุยกับหลายคนนะหนุ่มเนาะใช่เนอะ แต่บางทีตำรวจเขาก็คงจะมีสาย
ไอ้จ๊ะเห็นไหมฉันหมดปัญญาแล้วฉันยอมแพ้แกแล้ว อืม
ฉันก็อยากได้เงินไอ้จ๊ะอาสยามไงเธอ อุ้ยตายแล้วคุณพี่
เขาอาจจะเอาคุณไปเป็นพยานก็ได้นะคุณพูดแบบนี้
เงินก็อาจจะต้องมาเช็คว่าไปถึงคุณด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยนะตีเจอแขกเจองูเจออีหนุ่มตีหนุ่มอีหนุ่มให้ตาย

แล้วถ้าสมมุติแบบอุ้ยตายแล้วเธอนี่ชั่ว
แบบเกิดมาไม่เคยเจอใครชั่วเท่าเธออีกแล้ว
ฉันพยายามจะเล่าจะเสริมซึ่ง
แม่งเอาหอกมาแทงกูอีหอกข้างแค่
นี่อย่าว่างูงี้นะ
เวลารายการเอาไปแบบว่าออนแอร์หรืออะไร

ไม่จริงก็เพราะคุณอย่าไปพูดจาไม่เพราะ

ตลอดเลยอะอืมนะ เอาหายใจหายใจ เหนื่อยจังเลยอะ จัดรายการอู้จะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ตายแล้ว

ไม่ใช่ที่คนอื่นเล่าแม่งเผลอปุ๊บเอาเอาเอามีดแทงกูตายเลย
นี่ขัดตรงไม่ได้ขัดเลยรถเมย์พี่ไม่ได้ขัดเลยนะ
พี่แค่บอกว่าคุณก็ต้องระวังเดี๋ยวระวังเขาจะมาเช็คเส้นทางการเงิน

พี่เป็นห่วง เป็นห่วง มันมีโอกาสนะ คุณไม่เคยเห็นหลายคน เส้นทางการ
แล้วจะแบบมีไปคุยกับทางแบบผู้ต้องหาอย่างนี้

ก็ไม่รู้ไงเขาก็ต้องไปสืบทั้งหมดไงมดดำ
เขาต้องไปกระจายสืบว่าไปคุยกับใครมาบ้าง
แล้วแหล่งที่มาที่ไปสมมุติว่าเงินเขาหายไปเนี่ย
เขาต้องไปนั่งสืบทรัพย์ว่าเส้นทางของการเส้นทางการเงินไปที่ไหน

เขาก็จะไปเช็คกับเพื่อนคนนี้ว่ามีเงินไปหรือเปล่า
คุยกับมดดำก็ต้องไปเช็คว่าเออมีแบบมันมากอะไรกว่านั้นหรือเปล่า

พี่บริสุทธิ์ใจแล้วก็แสดงตัวได้ เข้าใจก็อาจจะต้องมีการ
คือไม่รู้ไงเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะมีการไล่สืบไปถึงใครบ้าง

ปรากฏจบรายการปุ๊บโทรศัพท์ถาม
หรอกตำรวจอะ เก่งเขาเขาฉลาดเขาเขารู้เดี๋ยวเขาจะต้องไล่มา เก่ง
แต่กลัวเรียกคุณแม่ไปเจออีกคดีเหมือนคุณนุ๊กสุธิดาไง

เออไอ้ไอ้วินอะไรนั่นน่ะ
ดูดิวินอะไรนั่นน่ะไปก็ดูดิไป ทำเอาไอ้ถุงมือทางการแพทย์อะที่ใช้แล้วอะ

เอาไปเข้าเครื่องซักผ้าปั่นออก มาเสร็จปุ๊บไปย้อมสีฟ้าลองมาแพ็คขายอะอืม
นั่นน่ะสิไปเข้าบ้านดูสิ

สำหรับวันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดรายค่ะ
ยอดรวมผู้ป่วยผู้ป่วยไม่เปื่อยนะคะตอนยังไม่
ผู้ป่วยยืนยันสะสมก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รายกันแล้วค่ะ
หายป่วยแล้ว แปดพันสองร้อยแปดสิบแปด ราย
และก็ยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สามพันเก้าสิบสาม ราย
แล้วก็วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ
รวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ หกสิบเก้า รายค่ะ

ก็จะแบ่งออกเป็น หนึ่ง ผู้ที่ติดเชื้อในประเทศ แปดสิบเอ็ด รายด้วยกัน
ค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกในชุมชน เจ็ดสิบสาม ราย
และสามค่ะผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศและก็เข้าสถานกักกันโรคยี่สิบเอ็ดราย
แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากเมียนมาผ่านชายแดนแม่สอดจังหวัดตากอีก สิบสาม รายด้วยกัน
ทางด้านนะคะนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายก รัฐมนตรี ชาญวีรกุลใช่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มีการเปิดเผยค่ะ ชาวิรกูล
บอกว่าไทยยังควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าได้อยู่
ซึ่งหลังจากการลงพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากแล้วเนี่ยก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานกันอย่างตั้งใจ
และอำเภอแม่สอดก็เป็นประตูสำคัญในการเข้ามาทำงานของแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน
โดยในทางกลับกันเนี่ยก็เป็นประตูให้กับแรงงานไทยได้ข้ามฝั่งไปทำงานด้วยเช่นกัน
ซึ่งรัฐบาลเองก็พร้อมจะดูแลคนไทยที่กลับมาจากเมียนมาและติดเชื้อแต่ก็ต้องขอความร่วมมือว่าอย่าลักลอบเข้าประเทศให้เดินทางเข้ามาอย่างถูกกฎหมาย
เพื่อช่วยกันป้องกันแล้วก็ควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ด้วย ส่วนสถานการณ์ในประเทศไทยก็ยังไม่ลดน้อยลงนะคะ แต่ก็สามารถทราบต้นตอแล้วก็ค้นหาติดตามได้ทั้งหมดเลย อืม
ซึ่งเมื่อวัคซีนเข้ามาตนเนี่ยจะขอฉีดเป็นคนแรกเพื่อทดสอบคุณภาพ

เพราะว่าวัคซีนบางยี่ห้อนี่อาจจะมีประสิทธิภาพไม่เต็มร้อย
แต่ก็ไม่ถึงกับอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตนั่นเอง

จะมีการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย
ส่วนผลข้างเคียงอันนี้ไม่สามารถตอบได้

จึงได้ตั้งคณะอนุกรรมการดำเนินการบริหารวัคซีน
พร้อมกับจัดลำดับความสำคัญค่ะในการที่จะรับวัคซีนของแต่ละกลุ่ม
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วรอวัคซีนมาถึงเมืองไทยเท่านั้นเอง นะครับ

ก็เรื่องของประมวลผลจับเท็จลุงพลแล้วก็ครอบครัวนะฮะ ค่ะ
พบหลักฐานยันตัวบุคคลด้วย
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้เชิญตัวครอบครัวของน้องชมพู่
รวมถึงครอบครัวของลุงพลก็คือมีลุงพลมีป้าแตนแล้วก็คนใกล้ชิดเนี่ย
มาเข้าเครื่องจับเท็จนะครับเพื่อพิสูจน์แล้วก็หาหลักฐานเพิ่มเติมในคดีนี้
ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าการประมวลผลเข้าเครื่องจับเท็จ
ใกล้เสร็จสิ้นแล้วนะฮะโดยขั้นตอนต่อไปพนักงานสอบสวนและผู้เกี่ยวข้อง
จะลงนามส่งมอบเอกสารประมวลผลเข้าเครื่องจับเท็จให้กับทางคณะพนักงานสอบสวนในคดีนี้
เพื่อนำไปประกอบกับหลักฐานนะฮะทางวิทยาศาสตร์อื่นๆที่ตรวจพบ
จากนั้นนะครับจะมีการพิจารณาครับหลักฐานว่ามีมากเพียงพอที่จะออกหมายจับบุคคล
หรือบุคคลที่ก่อเหตุได้หรือไม่ทั้งนี้นะครับมีรายงานว่าหลักฐานที่มีนั้น
เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถยืนยันตัวบุคคล
และพบว่าหลักฐานชิ้นนี้ได้ไปอยู่ในที่เกิดเหตุ
โดยบุคคลนั้นจะต้องชี้แจงให้ได้ว่า ของของคุณอันเนี้ย
ไปอยู่ในจุดเกิดเหตุได้อย่างไร

ตื่นเต้นเลยอะพอมันรู้สึกว่ามันมีหลักฐานอะไรมันใกล้อะ

เมย์พี่ทำข่าวนี้มานานมาก

แล้วพี่หนุ่มสมมุติในใจที่พี่หนุ่มคิดไว้เนี่ย

ทำไมพี่ถึงมั่นใจแล้วแล้วพี่มีในใจ ก็อย่างที่เราพูดพูดกันไปหลาย

อืมค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า
ขึ้นศาลหรืออะไรอย่างเงี้ยคือหลุดถ้าหลุดเนี่ยตำรวจก็เสียถูกไหมฮะ
เพราะว่ามันเป็นประเด็นใหญ่ในสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจก็เลยต้องทำอะไรแบบรัดกุมจริงๆ
ซึ่งถ้าเกิดว่าจะจับหรือออกหมายจับเนี่ยต้องชัดเจนแล้วก็ไม่มีทางหลุด
คือสู้ไม่ได้แสดงว่าในอีกไม่นานนี้คาดเดาว่า
ก็ก็ ไม่ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ เหมือนกันไม่รู้เหมือนกันเออแต่ว่าก็ตำรวจก็เท่าที่ทราบมาก็น่าจะ มีออกมาให้เราได้รู้ไหมคะ
ไม่สิ้นเดือนนี้ก็ไม่เกินวันที่สิบห้าเดือนหน้า อืม ไม่เกินวันที่สิบห้าเดือนหน้า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเท่าที่แบบได้ยินข่าวคราวมา
แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบปักหลักหรือปักอะไรลงไปนะ
เดี๋ยวจะไปเป็นเขียนเป็นข่าวกันอีกไม่ใช่นะที่ได้ยินมาเป็นแบบนั้น
พี่หนุ่มอย่างนี้บอกว่าหลักฐานทางนิติวิทยาวิทยาศาสตร์ที่สามารถยืนยันตุ่มคน
พบหลักฐานชิ้นนี้ได้อยู่ที่เกิดเหตุ
บุคคลคนนั้นต้องชี้แจ้งได้ว่าไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
ซึ่งหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ส่วนมากก็เป็นเกี่ยวกับที่มันมีดีเอนเอ
อันนั้นตอบไม่ได้อันนั้นคือเป็นเรื่องของทาง
มันเป็นเรื่องของทางตำรวจเขาเออเรา
เราพูดไปออกไปไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของหลักฐานของเขา
เมื่อกี้ที่เมย์พูดอะวันนี้เขาแถลงหลังการประชุมคณะอนุกรรมการ
อำนวยการบริหารจัดการให้วัคซีนโควิด
ให้กับผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้าเขาบอกที่ประชุมเพิ่งเสร็จมาเนี่ย
มีมติเห็นชอบให้เตรียมการฉีดวัคซีน

คือแสดงว่าเราใกล้ได้ฉีดวัคซีนกันแล้วเนี่ยนะฮะ

แต่คนนี้นะครับศาสตราจารย์ในแพทยงเนี่ยเขากล่าวเลย
เขาบอกว่าจุดคนที่ห้ามเสี่ยงคือหนึ่ง
เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปียังฉีดวัคซีนไม่ได้

สำหรับวัคซีนโควิดสิบเก้าเป็นเรื่องใหม่
ยังไม่สามารถตอบได้ว่าจะป้องกันได้มากน้อยแค่ไหน
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติคนไทยจะถามว่าไอ้ฉีดวัคซีนนี้ไปแล้ว

เขายังไม่รู้เลยว่าจะต้องป้องกันได้มากน้อยแค่ไหน

คือโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องไม่แออัดนะครับ
แล้วก็ลดอัตราการตายจนกว่าจะได้คำตอบชัดเจน
ว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อได้หรือเปล่า
ดังนั้นนะครับก็จะต้องฉีดกับกลุ่มเสี่ยงก่อน
ถูกก็คือเป็น ผู้ใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกคนที่แบบว่ามีอาชีพกลุ่มเสี่ยงก่อน
ที่จะต้องเสี่ยงกับกลุ่มคนที่อะไรอย่างนี้
แฟนเพจบอกว่าไหนคุณหนุ่มรู้แล้ว
ทำเหมือนในรายการข่าวใส่ไข่ได้ไหมคะขอตัวย่อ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
เมื่อวานเห็นเป็นประเด็นข่าวขึ้นมาเลยนะที่ว่ามีนักข่าวไปสัมภาษณ์ลุงพลน่ะ
แล้วลุงพลไม่ให้สัมภาษณ์แล้วนั่งเล่นโทรศัพท์

โอ้โหเป็นประเด็นข่าวรู้สึกของเรามีไหม ลองเปิดให้ดูดิ ใช่

ทั้งไทยรัฐทั้งอมรินทั้งช่องแปดเนี่ยเขาไปขอสัมภาษณ์อะ
แล้วเป็นสื่อหลักอะเออก็คือไม่สัมภาษณ์เขาก็นั่งนิ่ง
คือคือผมว่ามันมันมันไม่มันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกจริงแล้วอะ
มันอาจจะไม่เหมาะสมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
เพราะว่าโหลุงพลเอาพูดตรงนะผมก็ อันเนี้ยดูสิ เนี่ย ดูภาพแล้วกัน ดูไหมคะ
ที่เขาไปหาที่บ้านเลยใช่ไหมคะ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

จากชีวิตเด็กคนนึงซึ่งสุดท้ายแล้วแบบยังไม่รู้เลยใครเป็นคนฆ่าเนี่ย
กลับกลายเป็นว่าทุกอย่างถูกลืมไปหมดเลย
กลายมาเป็นว่าถูกตัวละครตัวหนึ่งถูกชูขึ้นมาให้เป็นแบบเหมือนพระเอกขึ้นมาอย่างเงี้ย

แต่สุดท้ายแล้วพอเขาไปขอสัมภาษณ์แต่ไม่สัมภาษณ์ให้เขาอะ
ผมว่ามันก็ไม่ได้อะจริงแล้วอะ
คือทุกคนมีหน้าที่ไงสื่อก็ทำหน้าที่ตามหน้าที่ของสื่อที่เขาต้องสัมภาษณ์
ถูกไหมฮะในมุมของลุงพลเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะพูด
คุณก็ตอบเข้าไปเออผมไม่อยากพูดนะเออไม่มีอะไรก็ตอบไป

แล้วพอมันออกมามันก็ดูไม่ดีแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ก็คือมาตอบแทนมาพูดแทนมา

เออผมว่าไม่รู้นะนี่ผมผมเองผมเข้าสัมภาษณ์ลุงพลมาเยอะอะ
ก็คุยมาเยอะก็เจอกันก็สวัสดีลุงก็คุยกันมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่คิดว่าจะแบบวันนี้ถึงขั้น ถึงถึงวันที่แบบมันมีแบบนี้เกิดขึ้นอะ ใช่
ที่แบบไม่ไปพูดกับใครไม่สัมภาษณ์กับใครอะไรอย่างนี้
ในวงการสื่อเขาก็มีการลือกันว่า
เป็นเพราะว่าสื่อเนี่ยไปพูดถึงเรื่องราวของการจะออกหมายจับ

กับคล้ายแบบเหมือนกับไม่ไม่ไม่ได้พูดในมุมของลุงพลแล้วอะไรอย่างเงี้ย

ซึ่งสื่อเขาก็ต้องนำเสนอไปตามข้อเท็จจริงไง
จะให้ไปอวยกันตลอดเวลามันก็คงจะไม่ใช่
ไม่ผิดก็คือไม่ผิดผิดก็คือผิดก็จบเท่านั้นเอง
สื่อก็นำเสนอตามเรื่องราวของเขาไป

คนเราอะ มิตรสหายที่มีอยู่อะ
หมอปลา อุ๊บวิริยะ อีกหลายคนทนาย

เมื่อก่อนลุงพลเองก็ต้องการฐานของสื่อนะ

แฟนคลับลุงพลก็อย่ามาว่าผมนะผมด่ากลับนะ
เข้าใจได้เรื่องนี้ เอาน้องโบเมลดาเป็นไอดอลใช่ไหมคะ น้องโบเมลดา ฮะ ไม่รู้คือไอ้เรื่องที่มีเหตุถ้าเรื่องที่มีเหตุ
ด่าผมได้แต่ถ้าเกิดไม่มีเหตุผลจะมาด่าผม
เขาใหญ่โอ้ลงมาแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต

อะนะฮะเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ

ผิวดูดีมีออร่าแบบเบลล่า
เอามาค่ะ แน่นอน
คนที่พูดถึงเรื่องช้างเขาใหญ่

ช้างเขาใหญ่นะฮะก็ตกมันกลางดึกนะครับ
ไปกระทืบนักท่องเที่ยวจนกระทั่งเสียชีวิตนะฮะ
ก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็นอนอยู่ในเต็นท์นะฮะ
ปรากฏว่าช้างเนี่ยก็ชื่อว่าชื่อพลายดื้อ
พลายดื้อเนี่ยก็เป็นช้างที่ก่อนหน้านี้นะฮะ
ก็คือเหมือนแบบจะไปชอบเดินอยู่แถวนั้นอยู่แล้ว
ตรงนั้นรู้สึกว่าจะเป็นลานกลางเต็นท์ผากล้วยไม้
อ่าเสร็จปุ๊บปรากฏว่าเจ้าช้างตัวเนี้ยนะ
เขาก็ชอบเดินไปลื้อนู่นลื้อนี่ปรากฏว่า

อายุน่าจะเยอะแล้วด้วยมาแปดสิบไปอยู่คนเดียว
เขาก็เอาอะไรนะส้มโอ

ปรากฏว่าช้างน่าจะหิวพลายดื้อเนี่ยน่าจะหิว
เขาก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็เหมือนกับไปกระทืบอะ
เออพอไปกระทืบเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินมาก็ร้องแป้นแป้นแป้น
เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินไปกระทืบซ้ำ
แล้วก็เหวี่ยงเอางวงรัดแล้วก็เหวี่ยง
กระแทก เสียชีวิต ใช่เนี่ยนะ ก็คือมัน ตกมันด้วยใช่ไหมล่ะ
ก็ ไปตรวจสอบนะใน ร่างกาย

ก็ไปพบเงินทรัพย์สินของผู้ตาย
ทั้งหมดใน หนึ่งแสนสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
แล้วก็มีบัตรประจำตัวนะเป็นวิศวกรเครื่องกลด้วย
นะครับก็พอหลังจากนั้นเนี่ยครับทีมข่าวไปสอบถามนายอุทัย
จงปลูกกลางนะครับเป็นหัวหน้าจุดบริการกลางเต็นท์ผากล้วยไม้

มานอนที่จุดกลางเต็นต์ผากล้วยไม้เป็นคืนที่สอง

ทะเบียนเนี่ยก็กไก่สองกไก่ชชิงสองหนึ่งหนึ่งห้ากรุงเทพ
มาคนเดียวแล้วก็มาตั้งเต็นต์ห่างอยู่จุดที่

ตั้งเต็นต์ในลานกว้างประมาณสักห้าสิบเมตรเนี่ยนะฮะ

ก็เดินมานะข้ามถนนมา
ก็แน่นอนครับอย่างที่บอกไปก็

แล้วก็ร้องเสียงแป้นแป้นแป้นแป้นแบบเนี้ย

พบส้มโอเนี่ยปลอกเปลือกอยู่ในกล่อง

ส่วนแน่นอนนะครับว่า
คนอื่นที่อยู่ในเต็นต์เนี่ยที่นอนอยู่นั้นก็ตกใจตื่น

คือเจ้าพลายดื้อเคยมีโอกาสได้ลงมาตรงนี้แล้วรอบหนึ่ง

ใช่แล้วเขาก็เพิ่งจะติดไอ้ตัวที่ติดตามตัวเขาอะ
ไม่กี่วันเองแล้วเขาเริ่มเป็นตัวแรกด้วยไง

จริงปัญหาช้างมันกลายเป็นปัญหาใหญ่แล้วนะ

วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาเขาชี้แจงข่าวลือ
อากาศหนาวอุณหภูมิจะลดลงอย่างรวดเร็ว

ก็เลยติดตามกันเรื่องการพยากรอากาศนะครับ
ซึ่งวันนี้กองพยากรอากาศกรมอุตุนิยมวิทยา
เรื่องมีอากาศหนาวแล้วอุณหภูมิเนี่ยก็จะลดลงอย่างรวดเร็วโดยระบุว่า
ตามที่สื่อสังคมออนไลน์ได้เผยแพร่ข้อความแจ้งเตือนว่า
กรมอุตุไม่เคยพยากรแบบนี้นะฮะ
กรมอุตุไม่เคยพยากรแบบนี้ในรอบห้าปี
ขึ้นความหนาวแผ่ปกคลุมประเทศไทยทุกภาคตั้งแต่เที่ยงคืน

โดยภาคเหนือภาคอีสานลดลง สิบถึงสิบสอง องศา

กรุงเทพจะลดลงแปดถึงสิบองศา
หนาวที่สุดคือลดลงมากที่สุดเนี่ย
ในรอบสิบสี่ปีนะฮะหรืออีกราวสิบสองชั่วโมงนับถอยหลังเนี่ย
ฝนจะเทภาคเหนืออีสานตามด้วยลมแรง
แล้วก็อุณหภูมิจะค่อยลดลงเต็มเตรียมพร้อมรับมือด้วย
โอ้โหคนก็ตื่นตระหนกกันสิว่าตายแล้ว
อุณหภูมิลดสิบถึงสิบสององศานี่คือ
ปกติเราอยู่ที่สามสิบจะลดเหลือ บางบางที่ก็เหลือแบบว่า สิบกว่าสิบกว่า
คนก็จะหนาวกันนะฮะซึ่งมีต่ออีกด้วยครับ
เขาบอกให้เราเตรียมพร้อมรับมือกันด้วย
แล้วก็มีแฮชแท็กพายุฤดูร้อนกำลังจะเข้าถล่มกรุงเทพ
ปริมณฑลนครปฐมสมุทรสาครนนทบุรีปฐุมธานีราชบุรี
เวลาสี่ทุ่มหรือยี่สิบสองนาฬิกา
ขอให้ทุกคนหลีกเลี่ยงการเดินทางเตรียมเทียนไขว่ะ

เตรียมเทียนขายเตรียมไม้ขีด

ซึ่งคาดว่าฝนจะตกทั่วกรุงเทพและปริมณฑล
แล้วมีอุณหภูมิลดลงอย่างฮวบฮาบ
น่าจะประกาศน่าจะเขียนว่าฝุ่นเนอะ
วันนี้ฝุ่นหนาจริง นะครับ

วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ขอชี้แจงอย่างนี้

เป็นเท็จหนุ่มเป็นบ้าแล้วนะฮะ

ไม่ได้มีแหล่งที่มาจากกรมอุตุนิยมวิทยา

เขาไม่มีการประกาศแจ้งเตือนสภาพอากาศรุนแรงแต่ประการใดเลย

กับผู้ที่เผยแพร่ข้อความดังกล่าวขอให้ประชาชนอย่าได้หลงเชื่อ

เพื่อให้เกิดความสับสนแล้วก็ตื่นตระหนก
ให้ติดตามข่าวสารข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็

ค่ะแต่อากาศไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขารู้
เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาหนาวอีกครั้งนึงนะเขาจะ
มันจะกลับมาหนาวอีกสัก อาทิตย์หน้า

เพราะว่าเราก็อยากหยิบเสื้อกันหนาวเสื้อหนาออกมาใส่กันบ้างเนอ
ในปีนึงบางทีเราใส่กันได้อยู่แค่ไม่กี่วันเอง
แต่ก็คิดว่าหมดเดือนนี้เข้าเดือนกุมภาก็น่าจะเริ่มร้อนแล้วมั้ง ร้อนอยู่แล้วน่าจะหมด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
เป็นคนที่สามารถที่จะกินดื่มแล้วก็ให้คำติชมได้ง่ายได้เลย
โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ต้องทำอะไรมากเลย ซึ่งเปิดให้บริการมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันสิบแปด
แล้วก็ให้บริการไปแล้วนะคะมากกว่า สามพัน ราย สามพัน ครั้งแล้ว
มันเก็บกฎเนอะ ไม่รู้เลยอะแล้วคือที่สำคัญคือเขามีผู้ติดตามบนทวิตเตอร์เนี่ย
มากกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น รายนะคะ ในตอนแรกๆให้บริการเช่าเนี่ย
คนที่ไม่มีอะไรแบบไม่ไม่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยฟรี ครับ
แต่ตอนนี้เขามีการคิดค่าบริการละ หนึ่งหมื่น เยนหรือว่าประมาณ สองพันแปดร้อย บาท
ต่อการบริการหนึ่งครั้งนั่นเองนะคะซึ่งผู้เช่าเขาก็มีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไป
แต่ละคนมีเรื่องไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการนั่งชมดอกสุกุระบานไปด้วยกัน
ชวนเขาไปนั่งกินข้าวไป ไปโรงพยาบาลเป็นเพื่อนก็ได้ ไปนั่งดูดอกซากุระบาน
อ๋อคือทำได้ทุกอย่าง ทำได้หมดจะไปเล่นเกมด้วยกันก็ได้
ไปอยู่เป็นเพื่อนกับผู้หญิงที่เพิ่งฟ้องหย่ากับสามีก็ได้อาจจะเหงาอยู่
หรือไปนั่งฟังบุคลากรทางการแพทย์เล่าเรื่องต่างๆก็ ทำได้ก็ฟัง
ถูกต้อง เอาไหมพี่สักสักนิดนึง เออก็ดีนะ
ทำไมไม่เอาล่ะแบบเนี้ย เราก็ไม่รู้มีลูกน้องอยู่แล้วก็นั่ง
ก็มี มดดำมดดำต้องโกนหนวดให้หมดด้วยนะ เฮ้ยฉันอยากดูข่าวตัวเอง
ดำมันชอบโกนโกนหนวดหมดแล้วก็เหลือเป็นเหมือนกับหนวดปลาดุกตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กเงี้ย
มันผุดไม่เหมือนกับเป็น ทำไม
เหมือนกันเป็นย่าที่ช้างเหยียบไว้อย่างนั้น
ชีวิตเขาที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นคนที่ขยันแล้วก็ตั้งใจเรียนมาก
มีผลการเรียนในระดับที่เรียกว่าดีมากตลอดนะคะ
แล้วก็เรียนปริญญโทด้านฟิสิกส์ในมหาวิทยาลัยโอ
โดยเจ้าตัวเนี่ยเขาก็มักจะได้รับคำชม

บางทีเขาก็เป็นอาชีพหนึ่งอาชีพได้เลยทีเดียว

แขอย่างเงี้ยโอเค อย่างรัศมีแขเงี้ยมัน feel good มันสา

เธออมหิตมันจะรังสีอมหิตจะสอนฉันแบบว่าหนุ่มอมหิตแบบความอมหิตของเธอเนี่ย
คุณแม่แต่ดีนะอย่างพี่น้อยพี่หนุ่มก็

นะ เออไม่เคยเอาเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลมาให้นะ
เมื่อกี้พูดเนี่ยกูยังไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าเลยเนี่ย

ก็พยายามจะจะสะกิดจะแบบหันไปมองหน้าเขา
ก็ยังจะพูดก็แบบอะโอเคอะก็พยายามจะโทรศัพท์อันไหนไหนดูผมอ่านให้เองเลย

เขาไม่ได้จับคุณหรอกแต่เขาอาจจะเรียกคุณไปสอบได้
เพราะว่าถ้าเกิดมันมีหลักฐานที่คุณไปพูดคุยกัน

คุณมดดำรับบริการเช่าเหมือนในทีวีไหมคะ

คุณมดดำเปรียบเสมือนสิ่งบันเทิงที่สุดในชีวิตเขา
เฮ้ยจริงจริงมดดำมีคนรักคุณเยอะมากเลยนะ
จ่ายให้คุณมดดำห้าพันเปล่าเอาไหมคะ อยากไหม
อยากชวนคุณพระดำมานั่งคุยด้วย
ไม่ต้องห้าพอละพันห้าไปแล้ว นี่แต่คนอาจจะอยากเช่าพี่
หนุ่มไปด้วยก็ได้เพราะพี่หนุ่มเขาให้เลขเด็ดพี่ทำอะไรพี่ไปให้เลขใครไว้
ดีกว่าเมถ้าสมมุติเขาว่าวงการแสดงอะต่อหน้าทีวีอะสามารถยิ้มโอ้โหรับหลังห้าสี่สามแม่งเอามาหิดปั๊บเลยแล้วกูอยากจะรู้ว่า
ใครอยากจะรู้เรียนทุกวันนี้ฉันเรียนรู้ความอมหิต

โอ้
เมื่อก่อนฉันเข้าวงการฉันเหมือนผ้าขาว

แล้วเสร็จแล้ว สิบห้าปีผ่านไปเมอย่าให้พูดดีกว่า
ฉันเรียนรู้ความอมหิตจากคนคนเดียวเลยจริง
อมหิตเนี่ยผมก็ไม่เคยถอนทับปลาใส่ใคร
ไงผมไม่เคยเอาสคริปต์อะไรปลาใส่หน้าใคร
อย่างน้อยพี่หนุ่มเขาก็ อะอย่างน้อยพี่หนุ่มเขาก็มีด่ามีมีตะโกนบ้างแต่ไม่

กงไปสิบหกล้านต้องตบ ต้องตบ ตบแล้วเสียค่าประกันด้วย ไม่ตบยังไงวะ นี่บอกคุณผู้ชมนะ
ต้องซูต้องซูฮกอาจารย์ทั้งสอง
ต้องใช้คำว่าคารวะคนละศาสตร์

ไม่ตบก็ไม่ได้หรอกนะน้อยไป

ตบสิจะเก็บไว้ทำไม ไม่ถ่ายตบจริงเล่นจริงจบจริงเนี่ย ถ่ายรายการ
มีภาพเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยเหรอ ไม่เคยมีใคร ไม่มีมันยังไม่ค่อยมีใครขายมัน
อย่านะมดดำดูดีนะ
ไอ้ตรงนั้นมันจะไปสร้างตรงนี้มันจะมีปัญหานะ

ไงไปแล้ว ผู้ช่วยฉัน อีปาอีปามอีปามเป็นผู้จัดการฉันมีเงินเก็บอยู่ล้านกว่าบาทหมดไปด้วยไง
เอาสวนยางไปเข้าไปเข้าทกศไงมาวุ่นกับฉันไงเธอ

นี่แหละ อย่าไปทำอะไรคุณพี่เขาเลยสงสารเถอะคนนี้

เห็นไหมนี่ใครเอามาหิดกว่ากันนะดูดิ

ตบอะถ้าเจอวันนี้ก็ตบอีก

พี่ไม่ได้ไปลงด้วยนะ เออ ริมถนนน่ะตอนเนี้ย สิบหก

พักกันแป๊บนึงให้เขาสงบสติอารมณ์

ให้เลขเด็ดตัวเป็นอยู่ตรงนี้แหละ
ตอนนี้ละครส่วนใหญ่ยังเป็นรีลันกันอยู่ใช่ไหมล่ะ
ใช่เขาบอกว่ากว่าจะกลับมาอีกประมาณสักต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่เราจะได้เห็นละครใหม่กันเนี่ยนะฮะ
ในที่สุดก็เคาะแล้วสำหรับสองยักษ์ใหญ่ก็คือช่องสามกับช่องเจ็ดก็คือวิกพระรามสี่กับวิกหมอชิดเนี่ย
มันเป็นละครรีเมคฮะ ของช่องสามเนาะดาวคนละดวง อืม อาหลองกุ๊ก
ค่าหลอง ดาวคนละดวงนี่ นี่ไง
นี่มันมากนะดาวคนละดวงอะผมเห็นแล้วอะโอ้โห เป็นระเบิดภูเขา

เพื่อนคุณน่ะ เออ อ่า เล่นสิ ปิ้งไก่ไง อ๋อก๊อฟเหรอ อ๋อแล้วใครก๊อฟเหรอ ได้ก๊อฟเล่นเองอีกไหมเธอ ใช่ รู้เลย ค่ะ เป็นตัวเดินเรื่องด้วยคุณแม่หนู

ปิ้งปิ้งไก่ปิ้งไก่ฉีกแจก คือในเรื่องเนี่ยพระเอกคือเกรทกับ
เป็นตำรวจแล้วก็ตามล่ากันไปตามล่ากันมา เล่นด้วย ก๊อฟเล่นด้วย เล่นไงไม่มันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไร
เป็นเขาเรียกอะไรเป็นแบบเป็นไฮไลท์ของเขาต้องมีอะไรอย่างนี้ มีตัวโจ๊กตัวสนุกนำเดิน แต่ว่ามันมากนะ
ฉันยอมรับมันบ้าแบบสุดใจอะ

ก็เนี่ยของอ๋อของก๊อฟนะฮะลูกคุณฉลองพระวิจิตร

ญาแล้วไง อ๋อละครก็เลยลงลงจอกันเลยทีเดียว ถูกต้อง ก็เลยต้องเอามา
ลงก่อนละครใหม่เขาจะเริ่มกันประมาณนั้นแหละกุมภาเนอะใช่ต้นประมาณนั้น
อย่างของช่องสามก็จะประมาณยี่สิบห้ายี่สิบหกอาทิตย์ปลายเดือนสุดท้ายของมกรา ใช่ไหม
ก็กลับมาสู่ เหตุการณ์ปกติปกติ

ใช่เพราะตอนนี้บางกองเขาถ่ายไม่ได้ไงคุณแม่
เพราะว่าด้วยโลเคชั่นบางทีโลเคชั่นเราไปอาจจะเป็นสถานที่เดิมที่เราเคยถ่าย
แล้วคอนทีนิวอยู่บางทีเนี่ยไปไม่ได้
อย่างล่าสุดที่เราถ่ายกันตีได้คุยแล้วต้องส่งสวดกันแบบ
ตรวจเลือดนะทุกวันนี้ก่อนที่จะตรวจแล้วฉันตรวจเลือดนะ มีหลาย
เอางี้อีกหนึ่งข่าวเรียกว่าทำเอาไอจีแทบแตกกันเลยทีเดียว
สำหรับพี่ชายของเรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็
คนก็บอกอย่างนี้คุณเป็นคนที่แบบว่าหน้าตาดีตั้งแต่เด็ก
แล้วก็ถูกขนานนามให้เป็นตัวพ่อของวงการบันเทิงสำหรับคุณพี่นะคะ
ตัวอมหิต ทีนี้เนี่ย มันมันมีเรื่องเกิดขึ้นคือคุณพี่โพสต์
ถ่ายแบบคู่กับคุณสบัญงาวงโสภาเมื่อสามสิบปีก่อน
แล้วก็ระบุว่าตอนนั้นเนี่ยสิบแปดแฮชแท็กถ่ายกับคุณขมสบันงาน

เราก็ไม่น่าไปบอกอายุ สี่สิบแล้วอะ

คนเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจภาพขนาดนั้น
สนใจในระดับหนึ่งเขาพี่ เป็นนายแบบมาก่อนเหรอ ใช่

เธอกับฉันไม่ถ่ายถ่ายพวกแปลวพวกเปลียวพวกอะไรอย่างเงี้ย

ทีนี้คนเข้ามากดไลค์ในความหน้าเด็กของคุณพี่เนี่ยแบบรัว
แต่ก็ไม่วายโฟกัสอาจจะผิดจุดนิดหน่อย

โอ้เดอะมอนแมนหรอ ไม่หรอกผมว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นเขาเรียกนะร่องของผ้าเป็นร่องของผ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยัดหรือเปล่า
ไม่ใช่ มันเป็นร่อง เมื่อก่อนเขาต้องยัดกันหรือเปล่า ไม่ได้

หนูก็ว่าหนูก็โฟกัสจุดนี้เหมือนกันทุกคน
โฟกัสจุดนี้หมดเลยพี่หนุ่ม เดี๋ยวนะพี่เคยบอกว่าพี่น้ำหนักเก้าสิบสี่ถูกไหม แล้วยังไงอะ

ก็เลยเข้าใจว่าวันนี้พี่มาบอกเลขอีก
ไม่ตอนนั้นบอกว่าตอนนั้นผมเก้าสิบสี่โล อ่า
พี่ก็ผ่านมาแล้วนะก็คือก็คือตอนนั้นก็เอารูปมาให้ดู
เนี่ย ไม่ช่วงนี้ฉันทำงานกับนางใหม่ๆเนาะ เออตอนนี้

อันนี้กับอันเมื่อกี้สิบแปดอายุต่างกันเท่าไหร่คะ

สี่สิบ ฮะน้ำหนักแค่สี่
ไม่อายุอะตอนนี้ประมาณ

ห้าสิบ ห้าสิบหน่อยหน่อย ห้าสิบหน่อย ผอมมาก

อันนี้ถ่ายเล่มแรก แพรวอันนี้แพรวเล่มแรก หนังสือแพรวเหรอคะ
แพลวเล่มแรก สี่สิบปีผ่านไปมันเร็ว ไม่แต่อันเมื่อกี้ถ่ายกับคุณขม
อันนี้อันนี้คุณขม เอ่อหลังจากนั้นแต่ว่าผมตอนนั้นผมก็ผมเป็นผมเป๋แหละแต่ว่าตอนนั้นน่ะ อืม
คนที่แต่งหน้าคือพี่ต้อชลภาส แล้วกับแล้วก็คนที่ทำผมก็คือพี่ใหญ่ ใช่พี่ใหญ่หรือพี่โต ไปแล้ว
พี่โต พี่โตใช่ผมจำไม่ได้อะเออนั่นแหละ นั่นแหละเออก็ทำผมให้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นพี่สิบแปด พี่หนุ่มอันนี้คือผิวพี่หรือว่าทาสีอะ ไม่ไม่ผิวพี่เป็นอย่างนี้
โอ้พี่บอกว่า ไม่สมัยก่อนพี่ชอบไปทะเลชอบอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบ
เออแบบถอดเสื้ออะไรกันเพราะก่อนมันเด็กวัยรุ่นไงก็นู่นนี่นั่นไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรอย่างงี้เท่าไหร่
ชอบพาสาวไปทะเลพี่หนุ่ม ไม่ไม่ไม่ไม่เมื่อก่อนแม่ไม่ค่อยชอบแม่ไม่ค่อยชอบให้ไปคบกับผู้หญิง
จริงๆเชื่อป่ะผมเคยพาเคยพาผู้หญิงอะเข้าบ้านอะครั้งแรกอะแล้วไปแอบไว้ในตู้อะ
โอเคเดี๋ยว แม่ไปเปิดประตูตู้แล้วเจอ เสื้อผ้าที่อยู่ในตู้ทั้งหมดน่ะแม่ออกมาต้มน้ำร้อนทิ้งหมดเลย อ้าว
ตาย แล้ว จริงเขาลูกคนเดียวไง ไม่นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงเอาไม่แล้วยังไงอะ
อยากจะเล่ากันต่อมากเลย แต่ต้องพักแล้วอะเพราะน้องวนเวียนบอกว่าไปไปเดี๋ยวมีช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาเล่ากันต่อ เออมันก็ดีแล้วล่ะไป
ค่ะ
เมื่อกี้อ่านข่าวเมื่อกี้

คุณหมอเท่าบอกว่าตอนถ่ายแบบอาจจะหิวนะครับ
คุณพ่อกัญชัยเลยพกข้าวหลามไปด้วย
พี่หนุ่มก็ชอบกินห่อหมกด้วยไง
มันก็ไม่ได้แหมมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นหรอก

ที่พูดอะเราเห็นแหมเราเนี่ย

ไปแล้วครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ